บรรยากาศเทศกาลงานตรุษจีนนี่แหละค่ะบันเทิงของเรานะคะ
วงการเนี่ยคึกคักกันมากมากเลยเหล่าดาราเนี่ยเขาลุกขึ้นมาแต่งตัวนี่
เป็นอาหมวยอาตีกันเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็บอกเลยว่าอีกอย่างที่เด็ด
ก็คือเรื่องของแคปชั่นนะรูปสวยแซ่บกันแล้ว
ชั่นก็ต้องเด็ดด้วยค่ะเริ่มกันที่สาวคนแรกอาหมวยใบเฟิร์นพิมชนก
ตรุษจีนปีนี้ต้องชุดแดงเท่านั้นแล้วแหวกข้างไม่พอพาหลังอีกด้วยจ้านี่นะคะ
แล้วก็บอกว่าแคปชั่นเขานะ เปลี่ยนจากซินเจียยู่อี่เป็นหว่ออ้ายหนีแทนได้ไหม
แล้วไม่ใช่อะไรนะคุณขาหนุ่มนายนภัสเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าอ่างเปาตัวตัวไก่นะคะส่วนน้องโบเมลดาค่ะ
คนนี้ก็ไม่น้อยหน้าใครเลยเหมือนกันยืนหนึ่งเรื่องแคปชั่นตลอดแล้วนะครับ
ตรุษจีนทั้งทีนี่มีหรือจะไม่แดงแดงอยู่ริมทะเลแดงแบบแสบหูแสบตากันเลยทีเดียวนะ

เอามาดูต่อที่สาวมินพิชยากันบ้างค่ะคนนี้ก็เจ้าแม่คอนเทนต์เหมือนกันนะคะมา
พร้อมกับชุดเต็มยดสีหวานหวานเลยนะครับ
มากับแคปชั่นเนี่ยแก่นเซียวซะเหลือเกิน
เธอบอกว่าใครอยากได้อังเปล่ามาเอาที่พี่

โอ้โหคุณขาเสนอมาแบบนี้เดี๋ยวรับรองว่ารถขายขนมจีบ
จอดเต็มหน้าบ้านแน่นอนนะจ๊ะสาวมิน
ต่อกันที่แมทพิรณีกันบ้างค่ะมาในลุคสดใส
เผยผิวเผยใจสุดสวยนะคะ
มากับแคปชั่นเด็ดบอกว่าตรุษจีนต้องใส่สีแดง
ถ้าได้อยากเธอเป็นแฟนต้องทำงาน
อาหมวยอะ แปงอะแปงอะ ใช่
เขาบอกว่าแนะนำให้สาวแมทเนี่ยหันซ้ายหันขวา
ระวังคนข้างด้วยนะคะเดี๋ยวจะสมกิ้วเอานะคะ
ต่อกันที่คุณแม่สายฮากันบ้างค่ะแพทย์นับประพานะ
มาพร้อมชุดสไตล์จีนสีสันสดใสมากเลยนี่
หัวเราะอยู่หน้าบ้านเอิ๊กอาร์กนะคะแคปชั่นสดใสไม่แพ้กัน
แพทย์บอกว่าหัวหมูมีไว้ไหว้เจ้า
แต่หัวใจเรามีไว้ให้เธอ
เป็นไงเป็นไงอันนี้ก็โดนใจนะ
ส่วนคนนี้ค่ะคุณแม่ลูกอ่อนใบเตยอาสยามค่ะ
ตรุษจีนปีนี้แซ่บจนซูดปากไม่หวานมาคุณดู

แซ่บจริงเลยแล้วก็บอกไว้ด้วยบอกว่า
เป็นคนจีนจะได้อ่างเป่าแต่ถ้าเป็นของเราเธอจะได้ทุกอย่าง
คุณสามีเข้ามาเม้นติดเบรกเลยนะคุณค่ะ
คิดว่าจะโรแมนติกใช่ไหมดูดีโดดระเบียงให้ดูหน่อย โอ้โหดับฝัน
ไม่รู้ว่าห่วงหรือยังไงกันแน่แต่ว่าคุณสามีก็มาแซวแบบโหดเหลือเกินนะคะ
เป็นสีสันจริงนะคะตุดจีนปีนี้นะคะ
เขาผอมลงเยอะมากเลยนะคะแต่ละคนแซ่บรับตุดจีนไง
แต่งตัวให้มันเป่งๆให้มันเฮงๆไปเลย ใช่ ปัง